ต่อกันที่เหตุฆาตกรรมสยดสยองเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งไว้ที่โรงงานร้าง
ที่บอกว่าสยดสยองเพราะสภาพศพบริเวณศีรษะ
ถูกแทงเป็นรูหลายแผลค่ะตำรวจยังไม่พบอาวุธ
ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะคะตำรวจภูธรนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
พร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลนิคมพัฒนาและหน่วยกู้ภัยสว่างพรกุศล
ตรวจสอบเหตุการณ์ชายถูกทำร้ายจนเสียชีวิตภายในโรงงานร้างค่ะ
ที่ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ที่เกิดเหตุเป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยนะคะถูกทิ้งร้างมาหลายปี
พบศพผู้ชายนอนหงายเสียชีวิตสภาพศพ ใส่เสื้อกีฬาลายสีแดงดำ
กางเกงขายาวสีเทาสวมถุงมือใส่รองเท้าผ้าใบ บาดแผลที่หน้าผากด้านขวาเนี่ย
เป็นรูขนาดใหญ่เลยค่ะคาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบริเวณโดยรอบไม่พบอาวุธหรือร่องรอยของเหล็ก
ที่ทำให้เกิดบาดแผลนำศพไปส่งที่โรงพยาบาลนิคมพัฒนา
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะคะทีนี้ไปสอบถามครอบครัวค่ะ
ครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตนะคะสอบถามนางสาวผ่องพันธ์สาลาทอง
อายุสี่สิบสามปีเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุด้วย
พร้อมกับลูกสาวค่ะ พูดไปร้องไห้ไปบอกว่าผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าในหนูสินสาลาทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวอุบลราชธานี หายตัวออกไปจากบ้าน ยี่สิบเอ็ด มกราคม
บอกกับลูกสาวว่าจะออกไปเก็บผัก หายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ
แล้วไม่กลับมาอีกเลยพอมาทราบข่าวอีกทีอ้าว
กลายเป็นศพแล้วถูกทิ้งที่โรงงานร้าง
สำหรับผู้เสียชีวิตปัจจุบันตกงานอยู่กับลูกสามคน
มักจะออกไปเก็บผักมาทำอาหารซึ่งก็ทำแบบนี้ประจำค่ะ
เชื่อว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
อนให้เจ้าหน้าที่ตามจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เจ้าหน้าที่เองตอนนี้ก็เตรียมหลักฐานจากจุดเกิดเหตุ

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตและตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ